เสาร์นี้จะอวสารแล้วคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับละครยอดฮิตสุดปังทางช่องไทยรัฐของเรา

ใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ
ช่วงปิดกล้องกันหน่อยดีกว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศงานเลี้ยงปิดกล้องนะ
ผู้จัดคนเก่งพี่ธัญญาธัญเรศเขาจัดงานปาร์ตี้

นำทีมโดยพระเอกของเราแล้วก็นางเอกของเรื่อง
พระเอกคืออินดี้อินทัชนางเอกคือฮายชุติมา

รวมไปถึงเชอรี่แล้วก็ใบตองแล้วก็พี่สมจิต

คว้าไมค์ร้องเพลงเรียกได้ว่าไม่วางไมค์เลยค่ะ
สนุกสนานมากเป็นทุกอย่างให้กับพี่ในกองเลย

ส่วนพระเอกของเราอินดี้อินทัศน์นะคะ
นั่งกินกับข้าวอย่างเดียวเลยไม่สนใจอะไรเลย ล้อเล่น
ส่วนเชอรี่และใบตองก็ไม่พลาดโชว์เสียงร้อง
ที่เรียกได้ว่าร้องเพราะเพราะอะไร
ตอนแรกบอกว่าไม่ร้องพี่ไม่เอาไม่ร้อง

ปรับจากโหมดเฮฮามาถึงโหมดซึ้งกันบ้าง
ธัญญาผู้จัดบอกความในใจด้วยกัน
ขอบคุณทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะ
คือเราถ่ายทำกันมาเนี่ยสองเดือนเต็มนะคุณผู้ชมนะ
ร้อนบ้างบุกป่าฝ่าดงกันอยู่กลางทุ่งนานะ

ท้ายที่สุดแล้วก็ได้ผลงานเป็นซีรีส์สุดโรแมนติกคอมเมดี้

คุณผู้ชมได้ชมกันทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ

บรรยากาศก็สนุกสนานมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ดีใจแล้วก็แฮปปี้ที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้ง
หลังจากที่ปิดกล้องจริงแบบถ่ายทำไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

มาเป็นละครสาระความรู้เขาก็ happy มากๆ
พี่ๆทุกคนก็ช่วยกันให้ความร่วมมือจนถ่ายทำมาสำเร็จนะ
เป็นกองที่เราอยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขนะครับ
ทั้งนักแสดงด้วยกันอย่างนี้แล้วก็ทั้งทีมงานในในแต่ละแผนกนะครับ

เราก็เห็นว่าเขาลำบากเพราะฉะนั้นเราก็เลยเราลำบากไปด้วยกัน
แล้วมันก็เลยแบบลุล่วงไปด้วยไปได้ด้วยดีลิ้นพันนิดนึงครับ

คุณผู้ชมค่ะต้องลุ้นบทสรุปของละครเรื่องนี้นะ
ดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งอีกไม่นานเกินรอมาร่วมให้กำลังใจกันได้นะ
มาคุณกำไรถามมา เอาเป็นว่า
แฟนติ๊กต๊อกไทยรัฐเองนะคะเดี๋ยวช่วงเบรกเราไปพูดคุยกันแต่